อีกหนึ่งข่าวเชื่อว่าหลายคนที่ใช้สื่อสังคมออนไลน์ใช้โซเชียลเนี่ยน่าจะได้เห็นข่าวนี้แล้ว
กรณีที่ผัวเมียคู่หนึ่งที่นครปฐมเขาอ้างว่าเป็นร่างทรงคือไปหมินเบื้องสูง
เพราะว่ารักษณะพฤติการของเขาคือต้องเปิดเพลงสันเสริญพระบารมี
ตอนที่องค์เริ่มลงทีนี้เนี่ยนะคะตำรวจกองปราบก็ไปบุกจับที่อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม
ซึ่งบ้านพักของเขาอยู่ที่นั่นโอ้โหต้องใช้คำว่าคฤหาสเลย

เพราะว่าหรูหรามากคุณผู้ชมไปดูคลิปวินาทีที่บุกจับกันก่อนเนี่ยนะคะ
คือภรรยาบอกว่าอ้างว่าตัวเองเป็นผู้ป่วยทางจิต
ส่วนสามีที่เป็นชาวพม่าเนี่ยพอตำรวจไปบุกจับแค่นั้นแหละค่ะ
องค์ลงไม่แน่ใจว่าหานุมานหรือว่าสไปเดอร์แมนนะคะ
เพราะว่าไปปีนป่ายหลังคาเพื่อที่จะหลบหนี
แต่ว่าสุดท้ายก็ไปไม่รอดไปดูคลิปวินาทีนั้นกันค่ะ

ขึ้นไป ขึ้นไป ขึ้นไปเลย

เก็บ เฮ้ยขึ้นบ้านเลย ได้แล้ว เฮ้ยขึ้นบ้านแล้วดูดู

เฮ้ยยอมยอมยอมยอม หมดแรง

ไอ้น้อง

ลงไปเลย เฮ้ย ลงไปลง

ค่อยลงมาลูกเดี๋ยวพี่รับผิดชอบเอง ตำรวจไม่มีใครทำอะไรเลยไม่มีใครทำอะไร เนี่ยค่ะคุณผู้ชม

หลังจากที่ตำรวจลงพื้นที่ไปพยายามที่จะไปบุกจับ
ปรากฏว่าญาติของผู้หญิงคือเป็นชาวไทย
เอาใบรับรองแพทย์บอกว่าเธอเป็นผู้ป่วยทางจิต
ส่วนสามีก็นี่แหละค่ะล่องหนพยายามที่จะหลบหนี
ก็ตำรวจใช้เวลาในการเจรจาร่วมเกือบหนึ่งชั่วโมง
ที่สุดแล้วก็สามารถเกลี้ยกล่อมลงมาได้
ตำรวจสองนายก็เหนื่อยเลยนะคะงานนี้ก็ปีนขึ้นไป

บ้านหลังนี้เจ้าหน้าที่ลงไปในพื้นที่ไปตรวจสอบ
เป็นตำหนักของร่างทรงติดป้ายชื่อหน้าบ้านบอกว่า
เป็นวังคฤหาสฮารุทัย
เป็นลักษณะอย่างนี้เลยค่ะอาคารสูงสองชั้นขนาดใหญ่
เนื้อที่ของบ้านประมาณไร่กว่าประตูหน้าบ้าน
ตอนตำรวจไปถึงปิดมิดชิด
พอตำรวจกองปราบนำหมายสารเข้าไปตรวจค้น

เขาก็ขังตัวเองภายในบ้านชั้นสองอยู่บนห้องนอน
ตำรวจต้องใช้เวลาประมาณสามชั่วโมง
ที่สุดแล้วญาติของสองสามีภรรยาก็ลงมา
มาเปิดประตูให้พบร่างทรง
คนที่อ้างว่าตัวเองเป็นร่างทรงผู้หญิงนี่นะ
เป็นคนไทยชื่อว่านางสาวสิริสวัสดิ์มิ่งขวัญไทย
อายุ สี่สิบสอง ปี โอ้โห พอเห็นตำรวจแค่นั้นแหละค่ะ
องค์ออกค่ะตกใจกลัว
ตกใจกลัวแล้วก็ญาติญาติก็นำใบรับรองแพทย์

ตอนนี้อยู่ระหว่างการรักษาตัว

แล้วก็ไปให้แพทย์ตรวจเพื่อยืนยันอีกครั้งหนึ่ง
หลังจากนั้นค่ะตำรวจกองปราบก็บุกไปจับ

สามีเนี่ยแอบอ้างว่าเป็นร่างทรงหมินเบื้องสูง
เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ย้อนกลับไป
สำหรับที่มาที่ไปที่ตำรวจเข้าไปบุกจับเนี่ยนะคะ

คลิปเป็นการเข้าทรงของสองสามีภรรยาคู่นี้

คือจะมีการเปิดเพลงสรรเสริมพระบารมีประกอบด้วย

นอกจากจะพบสองสามีภรรยาก็ไปพบเอกสารระบุว่า
ทั้งคู่เป็นผู้บริหารระดับสูง
ในบริษัทผลิตและจำหน่ายกระเบื้องยี่ห้อหนึ่ง
ตั้งอยู่ในจังหวัดนครปฐม

นับร้อยปลอกเลยนะคะ

แล้วพบรถเบนท์ไม่มีแผ่นป้ายทะเบียนอีกหนึ่งคันจอดอยู่ด้วย
ตำรวจบอกว่าก็อย่ากระนั้นเลยนะคะ
นำตัวทั้งสองไปดำเนินคดีตามกฎหมาย

ว่าทั้งคู่เนี่ยคือภรรยาเนี่ย

แล้วผู้ชายเนี่ยที่เป็นชาวพม่าเนี่ย
เข้ามาในประเทศไทยถูกต้องหรือเปล่า
เนี่ยคุณผู้ชมเดี๋ยวนี้เนี่ยร่างทรงเยอะ

ร่างทรงใจแอ้นกับโดราเอมอนก็มีคุณ

เรื่องของอนาคตไงคุณโดเรมอนต้องถามเรื่องอนาคต
แต่มันเป็นการ์ตูนที่ถูกถูกสร้างมาไงคุณนึกออกไหม เออ อืม

ใช่หนักตรงคนเชื่อนี่แหละ